ไปที่ปฐุมธานีคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์พ่อแทงลูกพ่ออายุแปดสิบ
โมโหที่ลูกเนี่ยห้ามไม่ให้ไปตีหลานเมื่อสองวันก่อน
เอามีดจ้วงแทงลูกตัวเองเข้าไปสามแผล
เลือดเต็มตัวไปหมดนะเหตุผลเพียงแค่นั้นคือเก็บกฎ
ลูกจะมาห้ามทำไมจะตีหลานอะไรแบบเนี้ยโอ้โหเออแล้วก็แทงกันเอง
เลือดท่วมแบบนี้เลยเนี่ยนะคะเนี่ยครับทุกคนในบ้านต้องช่วยกันห้ามเลือด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ครองสามปฐุมธานีเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
คนเจ็บคือนายกิติอายุห้าสิบสี่นะถูกแทงไปสามแผลที่ศีรษะเนี่ย
แล้วก็หลังแล้วก็คอด้วยคนที่ห้ามเลือดก็คือเป็นภรรยาของเขา
นะฮะตำรวจต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลภรรยาของผู้ก่อเหตุก็เป็นแม่ของคนเจ็บนี่แหละฮะ
ชื่อว่าคุณสุภาวันก็บอกว่าสองวันก่อนเนี่ย
ฝ่ายพ่อเนี่ยเอาหนังสือพิมพ์ม้วนม้วนไปตีหลานหลานคนนี้ที่เบอร์ภาพอยู่เนี่ย
ตีเข้าที่ตานะฮะแล้วก็ตีเข้าไปที่ตามตัวของหลาน
ทีนี้ลูกชายนี่แหละก็เข้าไปห้ามไม่ให้พ่อตีหลานนะ
ทางด้านสามีของเธอก็คือพ่อของคนเจ็บเนี่ยเก็บกฎมาตลอด
เมื่อเช้าวันนี้นะก็ถามว่ามีดอยู่ไหนเอามีดมาสิ
จังหวะเดียวกันกับลูกสะพ้ายไม่รู้เรื่องก็เลยเอาหยิบมีดไปให้กับ
ทางด้านของฝ่ายคนที่ก่อเหตุเนี่ยโดยที่ไม่รู้เรื่อง
สุดท้ายนะพ่อก็เอามีดจ้วงแทงลูกชายตัวเองไปหลายครั้งครับนะฮะ
ทีนี้คนเจ็บก็บอกว่าก็มีปากเสียงกับพ่อมาหลายครั้งอะ
เรื่องของการตีหลานคือไม่อยากให้ตีแบบไม่มีเหตุผลก็เข้าไปห้ามนะ
แต่ว่าพ่อเองก็ไม่พอใจนะเขาก็ไม่เคยตอบโต้นะฮะ
แล้วก็สุดท้ายก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา
เอาก็เดินวิ่งออกมาแย่งมีดกับเมียผมแล้วก็จ้วงผมเนี่ย อืม แค่
นั่นแหละยังไม่แตะตัวเขาเลย อืม เขาปลาค่ะ
ผมไม่ทำอะไรเขาเพราะถ้าทำมันจะแย่
เขาก็ปักหลังผมนี่ได้ไงเขาถึงแทงผมได้ไง
อันนี้เป็นพ่อเป็นพ่อกับลูกใช่ไหมใช่
แล้วเคยมีเรื่องอะไรกันกันมา เมื่อสองวันมันตีลูกผมอย่างกับหมา
ผมก็เลยเข้าไปห้ามล็อกตัวไว้ว่าอย่าตีครับ
หลานก็โดนที่หน้าไปหลายทีแล้วให้หยุดครับอ่า
ตาช้ำมีรอยแผลอยู่นั่นน่ะลูกผมคนโตอะมันก็เลย
ค้นผมตรงวันนั้นผมไปมือถือกับมัน โอ้โหก็พ่อลูกกันนะ
พ่อลูกกันค่ะ พ่อลูกกันเหตุผลคือพ่อจะไปตีหลาน
แค่นั้นไปห้ามพ่อพ่อเลยไม่พอใจก็แทงลูกตัวเอง
อะไรแบบนี้นะทีนี้ตัวคนทำบ้างนายสุวัสดิ์
นะฮะก็เป็นตาที่ตีหลานเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยก็ตีหลานชาย
ทำให้ตัวลูกชายตัวเองไม่พอใจเพราะว่าจริงแล้วเขาบอกว่าหลานชายเนี่ย
ชอบไปแกล้งน้องแห่น้องจนร้องไห้ตัวเขาเองก็เลยรำคาญ
รำคาญยอมรับเคยเตะไป เคยเตะลูกชายตัวเองด้วยตอนลูกห้าขวบ
ตกบันไดบ้านลงมาจากจากชั้นสองนะฮะทำให้ลูกชายเนี่ยผูกใจเจ็บตั้งแต่
ตอนนั้นตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยไม่อยากให้พ่อไปตีหลานแบบนั้น
ที่เคยโดนตีอะมันเป็นความฝังใจมาเรื่อยมาแล้วก็เป็นปัญหาของเขา
สองคนมาตลอดกับพ่อลูกสองคู่นี้นะฮะสุดท้ายตัวเขาเองก็ยอมรับแหละครับ
แล้วก็ไปโรงพักแล้วก็เอามีดไปด้วยเป็นหลักฐานนะแล้วก็รออาการคนเจ็บให้ดีขึ้น
คือลูกชายเขาก็สอบประคำเพิ่มเติมสุดท้ายก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะครับ
ก็กลายเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวกันไป นะคะ ใช่ครับ